ตลอดตลาด

เข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้าวันนี้กันเลยจ้า

หมูเนื้อแดงวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ค่ะเก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

ยังคงที่อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะคะ
เดี๋ยวไปเช็คราคาของปลากันบ้างดีกว่าค่ะ

ปลานินวันนี้นะคะแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อเข่งนะคะ
ปลาสลิดสองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนปลาช่อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ